คุณผู้ชมคะคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ค่ะ
แง่มุมทางคดีก็คือลุงพลนายชัยพลวิพาลุงเขยของน้องชมพู่
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับสามข้อหาอยู่ระหว่างการประกันตัวเพื่อสู้คดี
ทนายความที่ทำคดีให้ก็คือทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด
คือทางลุงพลกับทนายตั้มเตรียมจะไปพบนายศิระเจนจาคะนะคะ
ตามที่นัดหมายเอาไว้บอกว่าจะไปขอความเป็นธรรมเรื่องคดีนี้แหละ
โดยบอกว่าอยากจะไปถามอยากจะได้ข้อมูลจากตำรวจ
ว่าหลักฐานอะไรนำมาซึ่งการขออนุมัติศาลออกหมายจับลุงพล
แล้วทำไมตอนที่พาลุงพลไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ทำไมไม่รับมอบตัวทำไมบอกว่าเป็นลักษณะของการจับกลุ่ม
เตรียมตัวจะเข้ากรุงเทพจะมาพบนายศิระ
แต่นักข่าวก็ไปรอสัมภาษณ์ลุงพลตั้งแต่เช้า
ลุงพลเดี๋ยวนี้เวลาจะตอบอะไรนักข่าวลุงพลระวังตัวมาก
ลุงพลบอกว่าเพราะเกรงว่าจะไปกระทบกับรูปคดี
โดยเฉพาะตอนนี้ลุงพลอยู่ระหว่างการประกันตัว
ลุงพลไม่อยากจะพูดอะไรเยอะจะคุยอะไรลุงพลเนี่ยโทรถามทนายตั้มก่อนนะ
วันนี้ก็โทรถามทนายตั้มก่อนว่าควรจะตอบอะไรยังไงบ้าง
นี่คือบรรยากาศตอนเช้านะคะที่ทีมข่าวหลายสำนัก
ก็พยายามจะไปพูดคุยสัมภาษณ์ลุงพลนะคะ
ลุงพลก็โทรหาทนายตั้มเลย ลุงพลก็บอกกับนักข่าวว่า
ไม่อยากจะให้สัมภาษณ์ประเด็นคดีหรือประเด็นที่มันอ่อนไหว
ต่อการได้รับการประกันตัวของลุงพลนะ
ดังนั้นเนี่ยห้ามถามเรื่องคดี ห้ามถามเรื่องครอบครัวของแม่น้องชมพู่
ลุงพลยอมรับเลยว่า คือเวลาจะคุยกับนักข่าวทุกครั้งเนี่ย
เขาจะระมัดระวังจะได้ไม่ไปกระทบกับคดีไม่ไปกระทบกับการประกันตัว
ส่วนการเข้าพบนายศิระเจนจาคะประธานคณะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนเนี่ย
เป็นเรื่องของทนายตั้มดำเนินการให้
ลุงพลบอกว่าผมก็มีหน้าที่แค่เอาเอกสารคำร้องคัดค้างการประกันตัว
ที่ไปขอคัดสำนวนจากศาลเอาไปให้ทนาย
ลุงพลบอกว่าเชื่อว่าไม่ใช่การนำไปดำเนินคดีกับตำรวจชุดจับกุมที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ
ลุงพลบอกแบบนี้นะคะ ลุงพลเชื่อว่าก็เป็นการคุ้มครองสิทธิ์ในฐานะผู้ต้องหาคนนึงละมั้ง
ด้วยความที่ลุงพลบอกว่าก็ให้ทุกอย่างเรื่องของกระบวนการขั้นตอนของกฎหมายเนี่ย
เป็นหน้าที่ของทนายตั้มลุงพลก็เลยไม่ค่อยรู้อะไรในตรงนี้
ลุงพลบอกเคยเข้าพบนายศิระสองรอบแล้วก็เห็นว่าเป็นคนอัธยาศัยดี
น่าจะให้ความเป็นธรรมก็เลยไม่กังวลใจอะไร
นักข่าวก็ถามเพิ่มค่ะบอกว่ามีบางกระแสเป็นกระแสข่าวเนี่ย
บอกว่าลุงพลกับทนายตั้มอาจจะไม่ได้เข้าพบนายศิระตามกำหนดการเดิมนะ
ลุงพลบอกว่าไม่กังวลค่ะเพราะว่าทนายตั้มนัดหมายเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
ทีนี้อีกหนึ่งประเด็นเรื่องของเครื่องซินโครตอน
ที่ทนายตั้มตั้งข้อสังเกตนะคะว่าลุงพลเป็นหนูทดลองหรือเปล่า
ใช้เครื่องนี้คลี่คลายคดีนี้เป็นคดีแรกในประเทศไทยหรือเปล่า
ลุงพลบอกว่า ไม่รู้ค่ะ ไม่รู้ความหมายที่ทนายตั้มพูดออกไปหรอกค่ะ
แล้วก็ไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องของเครื่องนี้ด้วยแต่ก็เชื่อว่าหน่วยงาน
แต่ละหน่วยงานก็คงมีองค์ความรู้ก็เคารพในการทำหน้าที่ของแต่ละหน่วยงาน
ครับ นักข่าวก็ถามเพิ่ม บอกว่าจะมีศึกทนายความไหมเนี่ย
ที่มีทนายความฝั่งลุงพลมีทนายความฝั่งแม่ของน้องชมพู่หรืออะไรแบบเนี้ย
ลุงพลก็เลยบอกว่าไม่ขอก้าวไก่นะคะเชื่อว่าทนายความทุกคน
ก็ทำหน้าที่ของตัวเองแบบตรงไปตรงมา ส่วนกระแสข่าวที่ว่า
ทนายจะมาล้วงถังเข้าสารลุงพลหรือเปล่าลุงพลบอกว่าโอ๊ยเอาจริงจริงนะ
มีแต่ข้าวสารจริงจริงค่าตอบทงตอบแทนเนี่ย
ไม่ได้มีเงินทองอะไรมากมายก็ให้ไปคุยกับทนายตั้มก็แล้วกัน
อืม ส่วนพี่อุ๊บวิริยะค่ะที่บอกว่าจะเดินทางมาบ้านกกอกเนี่ยค่ะ
ลุงพลบอกว่าก็แล้วแต่เลยไม่ขอแสดงความคิดเห็น
แล้วก็ไม่รู้ด้วยซ้ำที่บอกว่าใครจะเป็นพระเอกขี่ม้าขาว
มาช่วยคดีฝ่ายครอบครัวของน้องชมพู่เนี่ยนะครับ

ทนายตั้มก็บอกเออลุงก็สัมภาษณ์เท่าที่ลุงตอบได้นะ
ประมาณนี้ครับ มีเรื่องขอบเขตมีเรื่องอะไรอย่างนี้ครับลุง
ว่าตอบได้มากน้อยแค่ไหนไม่อะไรอะไรอย่างนี้ครับ
ถ้าเป็นการพูดให้คนอื่นพาดพิงคนอื่น
นายตั้มก็จะ ไม่ให้ตอบ เมื่อวานนี้กับการไปขอเอกสำนวน
การคัดค้านการประกันที่ได้มาตามที่ที่ที่ประสงค์แล้ว
อันนั้นเป็นเอกสารลับของทางศาลครับครับก็เดี๋ยวเอาเอกสารชุดเนี้ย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
พอพอรู้ไหมฮะเห็นพี่ตั้มบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยจะเอาเอกสารชุดนี้ไปเพื่อดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ที่มีการจับกลุ่มหรือออกหมายจับโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย
ไม่น่าจะเป็นการดำเนินคดีครับน่าจะเป็นการอะไรสักอย่างเนอะ น่าจะเป็นเรื่องการอ่า
คุ้มครองสิทธิ์อะไรบางอย่างครับ ลุงหรือว่าพี่ตั้มเนี่ยก็คือจะมีการใช้คนบางคนเพื่อเป็นเครื่องมือเลยฮะ
อันนี้ไม่ทราบครับไม่ทราบ เครื่องที่ใช้ในการตรวจถามอีกทีนึงคือ
ตอนนี้พี่ตั้มก็ตั้งข้อสังเกตว่าลุงเนี่ยเป็นหนูทดลองในการใช้เครื่องนี้หรือว่าเป็นคดีแรกของประเทศไทย
อันนี้ไม่ทราบครับไม่เข้าใจเรื่องพวกนี้ครับ
แล้วส่วนตัวลุงมองว่ามันจะเป็นหนูทดลองเหมือนที่พี่ตั้มมองไหมครับ ไม่แน่ใจครับ
อันนี้ตอบไม่ได้ไม่รู้มันหมายความอะไรหมายความว่าไงครับอืมครับ
แล้วถามว่าความมั่นใจของลุงเนี่ยเชื่อมั่นในเครื่องนี้มากน้อยแค่ไหนครับ
ผมไม่มีความรู้ผมตอบไม่ได้ ศึกของทนายความ อันนี้ไม่
อันนี้ไม่ขอเก้าไก่นะครับเรื่องทนายครับก็เป็นหน้าที่ของใครของมัน
ค่าตอบแทนต่างเนี่ยนะมันก็เป็นเรื่องที่ผมคุยกับทนายโดยตรงครับ
ปู่มหาหมุณีท่านก็มาขายอะไรขายขายสินค้าอะไรพวกนี้ครับ
ไม่เกี่ยวกับทางทนายตั้มอยู่แล้วไม่เกี่ยวกันไม่ได้
กำกับดูแลให้อะไรต่างต่างไม่ครับไม่ครับ
ปู่เขาก็มาเขาอยากมาเขาก็มาครับ
เขาอยากกลับก็กลับ ว่าต้องดูแลไม่มีครับ
ไม่มีไม่มีไม่มีไม่มีครับ มีแค่ ทนายที่ผมแต่งตั้งแค่นั้นเองครับ
ใครคือพระเอกขี่ม้าขาวผมยังไม่รู้เลย
ลุงพลกับป้าแตนก็เดินทางออกจากบ้านกกอกนะคะ
ขับรถกระบะไปที่สนามบินอุดรธานี
ก็จะต้องบินตอนห้าโมงเย็นนะคะ
ก็มีตาชาญพ่อของป้าแตนไปส่งที่รถ
แล้วก็ให้กำลังใจอวยพรให้เดินทางปลอดภัย

ทีมข่าวก็สังเกตเห็นว่าเอ๊ะแล้วลุงพลกับป้าแตนมากรุงเทพกันแค่สองคน
ก็สอบถามผู้ใหญ่บ้านนะคะผู้ใหญ่นิ่มค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านก็บอกว่าก็ได้แจ้งแล้วว่าถ้าหากมีใครจะตามลุงพลป้าแตนไป
รุงเทพเนี่ยกลับมาต้องกักตัวสิบสี่วัน
ตามมาตรการป้องกันโควิดสิบเก้า
ก็เลยทำให้กลุ่มยูทูบเบอร์ที่ตอนแรกเนี่ยจะไปด้วยแปดคนอะ
เขาไม่ไปเขาก็ยกเลิกการเดินทางไป
เพราะว่าเขาก็ไม่อยากจะต้องเดินทางเข้ากรุงเทพแล้วกลับไปกักตัวสิบสี่วันอะไรแบบนี้
ลุงพลได้แจ้งกับผู้ใหญ่ลิขิตผู้ใหญ่บ้านกกตูมหมู่หนึ่งแล้วนะคะ
ตามที่สารท่านสั่งไว้นะคะว่าจะเดินทางไปไหนทำอะไรยังไงเนี่ย
ต้องแจ้งกับผู้ใหญ่บ้านกกตูมเนี่ยก็แจ้งแล้ว
แจ้งเรียบร้อยก่อนจะไปสนามบินอุดรธานี
ก็มาถึงกรุงเทพแล้วนะฮะโดยเครื่องบินนะครับ
นายชัยพลแล้วก็ภรรยาเมื่อช่วงค่ำมียูทูบเบอร์มา สามสี่ คนนะฮะ
นี่เป็นภาพที่มาถึงที่กรุงเทพเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็เดี๋ยวรอดูว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะไปเข้าพบคณะกรรมธิการของคุณศิราเจนจาคะ
จะมีการยื่นเรื่องร้องเรียนแบบไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ